วันนี้คุณผู้ชมค่ะผ่านการลำบากมาเยอะเหมือนชีวิตดาราในวงการเราเลย
คนคนไม่รู้เนี่ยก็สวยหรูเนาะมีแต่เรื่องราวดีเนาะ
แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะวันนี้บันเทิงไทยรัฐเนี่ยได้รวบรวมนะคะดาราชีวิตต้องสู้
มีใครบ้างไปติดตามกันค่ะ
คนแรกนางงามชีวิตต้องสู้แน็ตอนิพร
หากใครได้ติดตามเรื่องราวชีวิตของแน็ตจะรู้เลยว่าเธอคนนี้ต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาหลายต่อหลายครั้ง
และเรื่องราวที่ทำเอาหลายคนเห็นอกเห็นใจพร้อมส่งกำลังใจให้กับแน็ตเสมอ
ตั้งแต่ที่มีกระแสข่าวออกมาว่าแน็ตต้องแบกรับหนี้สินที่ตัวเธอไม่ได้เป็นคนก่อ
มีครั้งหนึ่งที่ตัวเธอเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าหากหาข้อยุติเรื่องหนี้สินนี้ไม่ได้บ้านที่ตาและยายอาศัยอยู่ก็อาจจะต้องถูกยึด
ซึ่งครั้งนั้นก็ยิ่งทำให้ทุกคนเห็นใจแน็ตมากขึ้นไปอีกเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาภาพจำของแน็ตที่ทุกคนจำได้ก็คือ
คนสู้ชีวิตที่ทำงานเพื่อครอบครัวตั้งแต่เข้าสู่วงการบันเทิง
จากปัญหาหนี้สินที่ยืดเยื้อมานานล่าสุดก็มีข่าวดีที่ทำให้แน็กยิ้มออกเพราะในที่สุดปัญหานี้ก็สิ้นสุดลง
แม้ว่าจะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับข้อกฎหมายเข้ามาเกี่ยวและใช้วิธีไก่เกลี่ยกันอยู่นาน
ทางเจ้าหน้าที่ก็ยอมจบ ซึ่งแนทควักเงินเก็บของตัวเองเกือบ สอง ล้านบาท มาเคลียร์หนี้สินตรงนี้
ทำให้ตาและยายยังคงได้อยู่บ้านที่เป็นความทรงจำของทั้งคู่ตามเดิม
อีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มที่มาแรงสุดในตอนนี้หนุ่มแจมรัชตะ
โด่งดังมาจากการประกบคู่กับฟิล์มธนพัฒน์ในละครเรื่องคุณชาย
จนกลายเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการ
เรื่องราวชีวิตของแจมกว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
หนุ่มคนนี้ไต่เต้ามาจากการเป็นนักแสดงตัวประกอบ
ในที่สุดก็ก้าวขึ้นมาเป็นพระเอกครั้งแรกในชีวิต
ซึ่งชีวิตก่อนที่จะเข้าสู่วงการบันเทิง
แจมพูดเสมอว่าเติบโตมาในครอบครัวที่มีฐานะยากจน
ต้องดิ้นรนสู้ชีวิตด้วยตัวเองตั้งแต่เด็ก
และวันนี้ในเมื่อได้รับโอกาสก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง
ก็บอกกับตัวเองอยู่ตลอดว่าจะตั้งใจทำงานให้ดี

และไม่ลืมความตั้งใจที่จะตอบแทนครอบครัว

เพื่อใช้หนี้ให้กับครอบครัวและรีโนเวทบ้านให้คุณย่า
ปลดหนี้ได้แล้วก็ ดีใจดีใจ
เราไม่รู้ว่าหนี้จะเยอะขนาดนั้นเหมือนกันครับ
แล้วพอย่าบอกว่าเออจำนวนมันเท่านั้นเท่านี้นะ
ผมก็เลยรู้สึกว่าเราต้องเคลียร์ให้มันหมดก่อนอันดับแรก

ก็โล่งแล้วตั้งแต่สมัยเรียนตั้งแต่อยู่มัธยม

พอปู่เสียเนี่ยเสาหลักมันก็เรียบร้อยก็หักไป
ก็ใช้เงินปู่มาจนถึงปี๑
จากนั้นก็ย่าก็ไปหยิบไปยืมมาบ้างนะครับ

ตอนนั้นผมก็มีรับจ๊อปบ้างครับแต่มันก็ไม่พอ
แต่เรารู้เรื่องตั้งแต่แรกเลย
คือผมรู้ว่าย่าเป็นหนี้แต่ไม่รู้ว่าหนี้จะเยอะ

อีกเป้าหมายหนึ่งคือเรื่องบ้าน ครับกำลังทำอยู่
ปิดท้ายที่นักแสดงหนุ่มพ้อยชนลวิทย์
หนุ่มคนนี้ฝากผลงานผ่านละครมาหลายต่อหลายเรื่อง

แต่ใครจะไปรู้ว่าเบื้องหลังชีวิตของหนุ่มคนนี้
ก็เจอเหตุการณ์ที่ทำให้ยากลำบากอยู่เหมือนกัน
ซึ่งพอยต์เพิ่งจะออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องราวที่ไม่เคยบอกใคร
เมื่อต้องแบกรับภาระหนี้สินรอบตัวมากถึงสิบล้านบาท
ซึ่งหนี้สินนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะตัวเอง

ทำให้พ่อแม่ที่รับราชการต้องไปกู้หนี้ยืมสิน
และเมื่อเวลาผ่านไปตัวของพ้อยก็บอกกับตัวเองเสมอว่า

เพื่อเอามาใช้หนี้ให้กับครอบครัวเพื่อหวังให้พ่อแม่สบาย
หนี้สิบล้านก็คือหนี้บ้านหนี้รถหนี้คอนโด

ใช่ก็คือปานกลางแล้วพ่อแบบพ่อแม่รับราชการด้วย

เพราะว่าราชการมันจะมีบำนานถูกไหม
ถ้าเราปลดหนี้ให้พ่อให้แม่ได้แล้วเนี่ย